เฉพาะนี่เลยนะคะผลงานหนังตลกของคุณหม่ำจกมกนั่นเองนะคะ
ปีนี้บอกเลยนะเดี๋ยวปล่อยไปเลยสี่เรื่องรวด

เตรียมเลยนะติดเลยเตรียมจะปล่อยแล้ว
คุณผู้ชมค่ะไปดูสักหน่อยแล้วกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
เริ่มตั้งแต่หนังส้มปลาน้อยค่ะที่มีโตโน่ครูเต้ยนะคะนำแสดง
แล้วก็เข้าฉาย สามสิบ ธันวาคมส่งท้ายปีไปเลย
คู่กับพี่หม่ำค่ะ ยี่สิบสี่ กุมภานะคะ ปีหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ต่อมาค่ะเดือนมีนาคมค่ะก็เป็นคิวของหนังไอ้แดงพระขนง
ที่ให้แจ๊คแฟนฉันเป็นผู้กำกับแล้วนะจ๊ะ
และปิดท้ายค่ะเรื่องที่สี่คือผาดำคำไอ
อนะคะฮอตขนาดนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะวีดีโอโคหาพี่หม่ำนะคะ
บอกว่าให้ฉายเถอะดองไว้นานแล้วกลัวเข็มค่ะ
ส่วนจะทำกำไรหรือเปล่าเราไปฟังเจ้าพ่อหนังตลกพี่หม่ำจกมกกันค่ะ
มีสี่เรื่องมีมีเรื่องแรกคือส้มปลาน้อยที่ฉายวันที่สามสิบธันวานี้
ผาดำคำไอที่มันมันมันที่ต่อเนื่องมาจาก
แล้วก็ถ่ายมุมเสยอย่างนี้อะพี่แจ๊ค เออปกติแกไม่ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วอะเนาะ แกถือกล้องไม่เป็น

อ้ายหูหูดั้งอ้ายใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เสยมากเลย

นอกจากเรื่องหนังที่อัปเดตไปแล้วตอนนี้พี่หม่ำเนี่ยยังควบตำแหน่งนะคะ

คอร์ดคุมทั้งห้องอัดตัดต่อเพลง
แต่ไม่ขอจับไมค์ร้องเพลงเองนะจ๊ะ
เพราะว่าพี่หม่ำบอกว่ามันไม่ใช่ทางจริงเลย

ส่วนงานปั้นคอนเทนต์ลงโซเชียลกับช่องของพี่หม่ำจกมกนะ

แต่ละคลิปของพี่หม่ำเนี่ยคนดูเป็นล้านนะคะ
บอกไปเลยว่าพี่หม่ำจ๋ามีเคล็ดลับอะไรอะขอรู้หน่อยได้ไหมอยาก
วิวถึงล้านเหมือนพี่บ้างอะไปชมค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงไหนคะมันล้านวิวตลอดทุกวันเลยพี่หม่ำ เออมัน มันสนุกมากกว่าเวลาไปไหนแล้วมันจะมันจะสนุกสนาน
ข้าวทำอะไรมั่งบางทีคนก็มาถ่ายมั่ง
เดี๋ยวน้องไอซ์ลูกพี่ค่อมมั่ง
เดี๋ยวไอ้แฟนฉันไอ้แจ๊คมั่ง

คือผู้เท่าผู้แก่นะเนาะแกใช้โทรศัพท์ไม่ค่อย
เก่งมากเลยนะแต่เขาเก่งทุกอย่างเลย
กรก็ได้เป็นนักแสดงก็ได้เป็นผู้กำกับก็ได้
ที่พี่หม่ำมาถึงล้านวิวเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำอาหารอีสาน อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ มันน่ากิน